ที่เราต้องเชียร์ทีมไทยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเปลี่ยนมาที่ช่องไทยรัฐทีวีกันหน่อย
เพราะว่าจะมีบรายการสำคัญเป็นการอุ่นเครื่อง
เพื่อที่เรานั้นจะเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันบอลโลก
รอบคันเลือกของทีมชาติไทยชุดใหญ่
ซึ่งจะมีเกมสำคัญอุ่นเครื่องกับออสตาร์ไทยลีก
รายได้ทั้งหมดนะครับจากการขายบัตรไม่หักค่าใช้จ่าย
ก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคอีสาน
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศการสัมภาษณ์ตัวแทนทีมชาติไทย
ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะบันทึกเทปเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

เพราะว่านักเตะที่แคมป์ทีมชาติทุกคนเพิ่งจะทราบข่าว
แห่งประเทศไทยสองคนก็คือคุณเจฟแล้วก็คุณเต่านั้น
เสียชีวิตนะครับจากการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ

ให้พูดถึงกรณีของการเสียชีวิตของทั้งสองคนด้วยนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงผลักดันที่ดี

ให้ทั้งสองท่านพูดถึงทีมงานทั้งสองคนหน่อยครับ
ก็เสียใจครับแล้วก็
ช็อกว่า กับคนชื่อเต่าก็สนิทพอสมควร
ก็ จะหยอกกันตลอดแล้ว

เมื่อวานนี้ยังเล่นด้วยกันอยู่เลยครับ

คือคือประสบอุบัติเหตุนะครับในในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

ก็ โดยส่วนตัวก็จะสนิทกับ สามคนนี้ขนาดไหนครับ

เพราะว่าเขาเป็นหมอประจำทีม
ก็ที่มาแคมป์ในครั้งนี้ก็ผมก็เจ็บด้วยอะไรอย่างนี้

ก็ได้เขาคอยรักษาผม

ก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
แต่ก็มีคุยกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับแต่ก็เสียใจครับเพราะว่าเราเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี้เอง

คือความสนิททุกคนก็อยู่ในทีมเดียวกันนะครับผมก็มีโอกาสได้ประสานงานผ่านกับพวกทีมงานเวลาจะมาสัมภาษณ์นักเตะก็รู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าติดต่อเขาไม่ได้ในในช่วงเช้านะอีกหนึ่งท่านที่บาดเจ็บอยู่ก็คือคุณกมลชัยโลหิตยานะครับซึ่งซึ่งดูแลวัฒนาพลายนุ่มอยู่นะครับก็
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่านักเตะทุกคนก็จะเล่นเต็มที่นะครับ
เพื่อสองคนนะครับที่เสียชีวิตไปนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับ
พูดถึงความพร้อมของทีมไทยก่อนแล้วกันนะครับ
สำหรับการอุ่นเครื่องในการเจอกับทีมออสตาร์ไทยลีกนะครับ

ความพร้อมล่าสุดในการอุ่นเครื่องซึ่งเจอกับทีมออลสตาร์
ซึ่งหลายคนก็ประทะกันมาในนามสโมสร

ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับว่า
ต่างชาติในไทยลีกนี้ก็มีแต่ ศักยภาพ
ก็มีแต่ระดับสูงเหมือนกันก็ แล้วตอนนี้ทีมเราก็ ทีมชาติไทยเราก็พร้อมพอสมควรครับทั้งร่างกายแล้วก็
แต่ว่าอาจจะมี บางอย่างเรื่องสภาพจิตใจนิดหน่อยก็ แต่ว่าก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิมครับ อืม ครับเอาเป็นแรงผลักดันเพื่อเพื่อเก็บชัยชนะแล้วกันนะครับพูดถึงท
ผมว่ามันก็ก็เป็นเหมือนเหมือนเราก็คิดว่าเป็นทีมอิรักที่เราจะเจออะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นรูปร่างด้วยอะไรด้วยที่เราต้องปะทะกับเขาอะไรเงี้ย
โดยส่วนทีมเราก็ตอนนี้ก็ก็มีความพร้อมมากครับทุกคนพร้อม ที่จะจะอุ่นเครื่องแล้วก็ที่จะแข่งในแมตช์กับอิรักครับ
ครับมันพูดถึงมาที่ฟุตบอลโลกนะครับในรอบคัดเลือกที่เจอกับทางอีรักแล้วก็ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเนี่ยเราก็เคยเคยเสมอมาแล้วในบ้านนะครับต้องออกไปเยือนแต่ว่าอิรักเนี่ยเป็นเกมที่แฟนบอลไทยคาดหวังพวกคุณก็คาดหวังเหมือนกัน
รวมถึงตัวโค้ชว่าเราจะสามารถเก็บสามคะแนนแรกในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกในในโซนเอเชียรอบสุดท้ายได้
มีรายละเอียดในเกมยังไงบ้างถ้าเท่าที่คุณสัมผัสในตำแหน่งกองกลางตัว รับผม
มาครั้งนี้ผมผมเพิ่งจะมาร่วมซ้อมได้ประมาณเมื่อวานนี้วันหนึ่ง
เพราะว่าผมเจ็บส่วนมากก็จะอยู่ในฟิตเน็ตเข้ายิมอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
แต่มาซ้อมแล้วแล้วก็ยืนดูเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้
เกมลุกเกมรับอะไรอย่างนี้ครับผม

แล้วก็ในแผงหลังแผงกลางแผงหน้าเราต้องเล่นยังไง
เวลาลุกเวลารับอะไรอย่างนี้ครับจะเน้นพวกนี้มากกว่า

แต่ว่าอาจจะยังอาจจะยังไม่มีประตูในช่วงเวลาเกมสำคัญ
โดยเฉพาะการเจอกับทางเบลารุสนัดสุดท้าย
ผ่านด่านรอยต่อตรงนั้นมาแล้วก็มีโอกาสมาเก็บตัวตรงนี้เนี่ย
มิรวานได้ได้ใส่แท็กติกในเรื่องของเกมรุกให้เรามากน้อยขนาดไหน

ก็ให้เต็มที่ตลอดไม่ว่าการซ้อมการแข่ง
แล้วก็พยายามใส่อารมณ์ลงไปในเกมตลอดเนี่ยครับ
ทั้งการซ้อมแล้วก็การแข่งให้แบบให้เหมือนจริงที่สุด
คือความเท่าเทียมเขาเรียกว่าระดับในการฝึกซ้อมกับแข่งต้องเท่าเทียมกัน
ที่พี่ซิโก้ทำไว้แล้วก็อาจจะมีไปพลาดบ้าง
นะครับที่เราที่เราแพ้ไปก่อนหน้านี้ในการบุกไปเยือนเขาครั้งนี้สภาพของทีมดูสมบูรณ์ขึ้นนะได้เจกลับมามีโดนะครับมีมีมุ้ยมาด้วยนะครับทั้งสองท่านคิดว่าเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการ

ทางอิรักได้เอาโป้ก่อนครับ เราเพราะว่าเรามีโอกาสทุกแมตช์ครับ

ที่แบบตัวหลักได้กลับมาอยู่ในทีมอีก
ก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น

ผมว่าแมทนี้มันมันมันเหมือนจะค่อนข้างจะฟูลทีมอะไร
ผมว่าแมทนี้ผมว่าเราอาจจะแบบเก็บชัยชนะได้ไม่ยากกว่าทุกนัด

แล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่ตอนนี้
ผมว่ามันดีพอที่เราจะสามารถเก็บสามแต้มได้ครับ
เอาละครับก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับกับ
ไทยนะครับที่อยากจะฝากผลงานในเกมสำคัญสองเกมสุดท้าย
ช่องสามสิบสองกับเกมอุ่นเครื่องนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยในการเจอกับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ